มาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยอุ้มไก่ทั้งเรื่องยังดังได้เลยนะคะสำหรับไอ้จ้อย
จากบุภเพสันนิวาสหรือว่าหนุ่มโมสนั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเรามาเป็นตัวแทนสองนักแสดงค่ะ
งานนี้ก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตเรื่องของไอ้จ้อยหน่อยละกัน
ต้องบอกว่าหน้าใหม่ไฟแรงเป็นปีทองด้วยนะคะ
ส่วนน้องเกรทเองก็ขอเคลียร์ข่าวเรื่องที่เป็นแฟนหมอเก่งวายโย
แต่พอเมาส์ไปเมาส์มาอ้าวไอ้จ้อยของเราที่เคยให้สัมภาษณ์
มีคนคุยอยู่ด้วยแล้วตอนนี้วาบหายไปแล้วเฉยเลยค่ะ
ตกลงตอนนี้ใครจะโสดบ้างไปฟังเลยจ้า
ปีทองปีเพชรของผมเลยครับผม
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ สองพันสิบแปด
ขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่า
นี้จะมีโอกาสแบบพระเอกเต็มๆไหมคะ อ่าอันนี้ก็อยู่ที่ความ
ของผู้ใหญ่นะครับผม ก็ถ้ามีโอกาสก็พร้อมที่จะทำครับ

ปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะก็

ท้ายที่สุดลาปี สองพันสิบแปด กันไปด้วยความโสดนะคะ
ขอให้ปี สองพันสิบเก้า อยู่ในโหมดฟุ้งฟริ้งบ้างแล้วกันนะ